คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ทรหดในวงการบันเทิงบ้านเรา
สำหรับคุณอุ้มลักษณะและคุณบอลกฤษณะ

โอ้โหก่อนหน้านี้จำได้ไหมว่าเขามีดราม่ามีอุปสรรคเรื่องความรักเยอะแยะมากมาย
พักการลงภาพคู่ไปแบบยาวเลยนะคุณ

แต่ว่าล่าสุดทั้งคู่ได้เลิกดีแล้วนะ

จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาแล้วค่ะ
โดยฝ่ายหญิงได้เดินหน้าแจกการ์ดให้ผู้หลักผู้ใหญ่
รวมไปถึงเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินตลกรุ่นใหญ่อเป็ดเชิญยิ้ม
ที่ได้ถ่ายภาพคู่กับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดง

อุ้มลักษณะเอาการ์ดแต่งงานของเธอมาเชิญอาเป็ด
ยินดีนะจ๊ะงานนี้ต้องไปขอบอก

ซึ่งก็ทำเอาเหล่าโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์
ร่วมแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมาย
รวมทั้งบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยนะคะ
ได้เห็นทั้งคู่มีวันนี้ก็รู้สึกยินดีด้วยจริง
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โห

แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคู่นี้ตลอดเลยก็คือ
ทั้งคู่จะชอบพากันไปทำบุญ
ก็ไม่รู้ว่าพอแต่งงานแล้วจะมีเบบีแบบน้องสาว
นะคะก็ถือว่าครบแล้ว
ในการทำหน้าที่ของลูกผู้ชายไทยต่อไปก็เตรียมที่จะแต่งงานกันแล้ว

ใช่แล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะได้เลิกวิวาเมื่อไหร่